กลับมาติดตามรายการพิเศษไทยรัฐนิวส์โชว์กันต่อนะครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้เรื่องของราคาข้าวเป็นวิกฤตอย่างหนักนะครับ

เพราะว่าราคาข้าวเฉลี่ยแล้วประมาณสัก หกพัน เจ็ดพัน ต่ำกว่า หมื่น
ชนะหลายคนบ่นเหลือเกินว่าขณะนี้จะทำอย่างไรดี
จะตกลงแล้วขายตรงผ่านออนไลน์ได้ไหม

แต่ว่าล่าสุดณขณะนี้ครับคุณผู้ชมนักวิชาการออกมาบอกแล้วนะครับ
ว่าเชื่อว่าราคาข้าวตกต่ำแบบนี้จะไปโทษนักการเมือง
จะโทษโรงสีอย่างเดียวนั้นคงจะไม่ถูกต้องนัก

โดยเฉพาะตลาดต่างประเทศที่ปัจจุบันนี้
ผู้ผลิตข้าวมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ทางเลือกก็มีมากขึ้นเช่นเดียวกัน
ด้านนายกรัฐมนตรีครับกำชับว่าเรื่องนี้ต้องเร่งแก้ไข
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับมีการประชุมคอรมอล
จะมีการหยิบเรื่องนี้เข้าไปพูดคุยหารือกันด้วยครับ
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการนโยบาย
และบริหารจัดการข้าวหรือนบข.
โดยกล่าวช่วงหนึ่งนะครับถึงปัญหาราคาข้าวเปลือกตกต่ำ
โดยเฉพาะข้าวหอมมะลิ เกิดขึ้นจากการปรับโครงสร้างการเกษตร
ไม่สามารถดำเนินการได้อย่างครบวงจร
และมีการร่วมมือกันระหว่างนักการเมืองในพื้นที่
กับบางโรงศรีกำหนดราคาข้าวให้ต่ำลง
เพื่อหวังให้เกิดประชาเพื่อหวังให้เกิดการต่อต้านจากกลุ่มประชาชน

มองภาพรัฐบาลไปในทางที่ไม่ถูกต้อง
ทำให้เกิดความไม่เข้าใจนะครับ
นอกจากนี้นายกรัฐมนตรีเดินทางไปร่วมประชุม
ความพร้อม การรักษาความปลอดภัย
พร้อมทั้งทักทายประชาชนนะครับ
เมื่อถึงจุดรอพักของประชาชนที่มาจาก
โดยประชาชนขอให้นายกรัฐมนตรี
ช่วยเหลือเรื่องราคาข้าวที่ตกต่ำ
นายกรัฐมนตรีนั้นบอกว่าในที่ประชุมนบค.
ก็เห็นชอบมาตรการโครงการสินเชื่อชะลอการขาย

ช่วยเหลือราคาข้าวหอมมะลิตันละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบห้า บาท
ซึ่งจะนำเข้าให้ที่ประชุมคอรมอลเห็นชอบวันพรุ่งนี้
พร้อมขอให้ชาวนาทุกคนเข้าใจรัฐบาลด้วยครับ

สิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการเพื่อแก้ปัญหาราคาข้าวตกต่ำ

ซึ่งในปีการผลิตที่จะถึงนี้นะครับ
มีข้าวเปลือกกว่า สามสิบสอง ล้านตันที่จะออกมาสู่ตลาด
และผลิตเป็นข้าวสาร สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านตัน
เกินปริมาณการบริโภคของคนไทยทั้งประเทศ
ซึ่งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ แปด ล้านตันต่อปี

และเชื่อว่าราคาจะลดลงต่ำกว่านี้อีก

นายวัฒนาเชื่อว่าวิธีการจำนำยุ้งฉางที่รัฐบาลดำเนินการอยู่
จะยิ่งทำให้เกิดปัญหาทุจริตมากขึ้น
เนื่องจากให้ชาวบ้านดูแลกันเอง
จะตรวจสอบได้ยากกว่า
โดยเฉพาะการเข้าไปตรวจสอบว่าในยุ้งฉางมีข้าวจริงหรือไม่
และการที่รัฐบาลนำความเดือดร้อนของประชาชนมาเป็นเครื่องมือเล่นงานคนอื่น
สุดท้ายก็จะเป็นสิ่งที่รัดตัวเองครับ

นายวัฒนายังฝากไปถึงสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน
และคณะกรรมการป้องกันและปราบรามการทุจริตแห่งชาติ
ให้ช่วยตรวจสอบและเตือนรัฐบาลถึงแนวทางการแก้ไขปัญหาราคาข้าวตกต่ำในครั้งนี้ด้วยครับ
ส่วนในมุมมองของนักวิชาการนะครับคุณผู้ชม
ไม่เชื่อว่าเพียงแค่นักการเมืองกับโรงสีจะทำให้ราคาข้าวนั้นตกต่ำได้
เพราะราคาข้าวมีกลไกตลาดโดยเฉพาะไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนสองคน
อนาคตราคาข้าวมีแนวโน้มที่จะต่ำลงครับ
จากหลายประเทศมีประสิทธิภาพการผลิตข้าวเพิ่มมากขึ้น
ทำให้ตลาดโลกก็มีทางเลือกในการจะซื้อข้าวเนี่ยมากขึ้นตามไปด้วย
พร้อมทั้งยกตัวอย่างนะครับราคาข้าวปัจจุบันนั้นขึ้นอยู่กับผลผลิตการบริโภคของโลก
ข้าวรุ่นเก่ายังเหลืออยู่ในตลาดจากโครงการจำนำยุ้งฉาง
ประกอบกับปริมาณข้าวที่กำลังจะออกมาทำให้ราคาข้าวตกต่ำไม่สามารถซื้อขายในราคาเดิมได้
อีกทั้งปัจจัยการตลาดรวมไปถึงในตลาดโลกนะครับ เชื่อว่าราคาข้าวจะตกต่ำกว่านี้ โดยเฉพาะในช่วงเดือนพฤศจิกายน
ซึ่งทำให้ผู้ซื้อข้าวทั่วโลกนั้นรอซื้อข้าวในช่วงที่ราคาถูกครับ